หนุ่มใหญ่ช่องสามครับช็อกหมดสติขณะขึ้นภูกระดึง
ถูกนำส่งศูนย์หัวใจศิริกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
แพทย์ปั๊มหัวใจนานกว่าครึ่งชั่วโมงสุดยื้อแล้วก็เสียชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำร่างคุณสันตพงศ์เตชะปณิตกิติธนา
อายุ ห้าสิบสาม ปี ลงมาจากจุดพักด่านซ้ำแฮกซ้ำแฮกนะครับ

หลังนายทิศศักดิ์สุริยาชัยวัฒนะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นลมหมดสติหัวใจหยุดเต้น
ห่างจากด่านซำแฮกขาขึ้น ยอดภูเขายอดภูกระดึงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร
และสูงขึ้นเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อย เมตร
จึงประสานขอเฮลิคอปเตอร์ของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขึ้นไปรับผู้ป่วย แต่ไม่สามารถหาที่ลงจอดได้
ขณะเดียวกันก็ได้แจ้งไปยังศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลภูกระดึง
กู้ภัยภูกระดึงนำอุปกรณ์มาช่วยชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ก่อนกันช่วยนำผู้ป่วยลงไป
แต่ก็ต้องหยุดปั๊มหัวใจตลอดเส้นทางในระยะเวลา
ใช้เวลาไป สามสิบ นาทีนะฮะที่ต้องปั๊มกันอยู่
สามารถนำตัวลงไปข้างล่าง โดยมีรถพยาบาลฉุกเฉิน
เตรียมความพร้อมรอรับผู้ป่วยส่งไปยังโรงพยาบาลภูกระดึง
ที่ห่างออกไปประมาณ สี่ กิโลเมตร

ทำการช่วยเหลือปั๊มหัวใจนานอีกหนึ่งเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะฮะ

จึงรีบนำตัวส่งศูนย์หัวใจเศรษฐกิจ

คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จากการสอบถามบุตรชายที่ไปด้วยกัน
ทราบว่าผู้ป่วยนี่เป็นหัวหน้าควบคุมระบบคอมพิวเตอร์
ของบริษัท บี ซี เทโร ช่อง สาม นั่นเอง
ไปเที่ยวภูกระดึงพร้อมครอบครัวสี่คน

ผู้ป่วยเนี่ยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อหนึ่งไปสองขวด
จนมาถึงเมื่อเช้าก็ดื่มอีกหนึ่งขวดครับไป
ไปฟังเสียงลูกชายผู้สูญเสียกันหน่อยครับ

แบบเป็นสนิทกันไงผมก็พูดเล่นแบบโหป้าอะไรอะ

มาณเนี้ย ตัวใครตัวมันดิอะไรประมาณเนี้ยผมก็พูดบอกเขา
พูดเล่นนะ พูดเล่นนะผมก็เดินไปเลย
ผมไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยตอนนั้นเพราะ
ผมขึ้นจะถึงปูแล้ว แม่ผมโทรมาบอกป้า อ่า

นะฮะ โอ้โหผมก็รีบวิ่ง
แม่ผมครอบครัวผมไม่ได้เป็นคนแจ้งนะครับมีคนแบบมีคนโทร ข้างใน เยอะมาก โอ้ อืม อืม
เขาช่วยช่วยแต่เขาทำอย่างเงี้ยผมไม่รู้เรื่องอะไรปั๊มหัวใจ
สิบนาทีแล้วครับผมหัวใจยังไม่เต้นเลย
ชั่วโมงพ่อผมปากดำแล้วผมก็อ้าวอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เช้ายังคุยกันอยู่เลย อะไรประมาณนี้ อืม อืม อืม

เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถแล้ว

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะปั๊มหัวใจให้กลับมากระตุ้นได้
จึงทำให้นายสันทพงศ์ได้เสียชีวิต

ท่ามกลางความเสียใจของภรรยาและลูกชาย
ซึ่งทางญาติเตรียมนำร่างผู้ตายกลับกรุงเทพมหานคร
เพื่อบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ